ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะค่อยรวยค่อยรวย
เศรษฐีป้ายแดง เศรษฐีป้ายแดงวันนี้เปิดเส้นทางรวย
กุ้งแม่น้ำตัวเท่าแขนและอาหารทะเลอร่อยสดระดับตำนาน
กับร้านแอนท่าดินแดงพร้อมเรื่องราวชีวิตที่เกือบจะเอาตัวไม่รอด
หลวงสูตรลับจีฟันข้าวมันไก่เบตงที่ต้องเลี้ยงไก่นานถึงห้าเดือน
กว่าจะได้กินเนื้อเด้งหนังกรุบขายดีถึงขั้นต้องโทรจอง
วันละสามสิบตัวหมดเกลี้ยงกว่าจะมีวันนี้ได้
พวกเขาต้องเผชิญอุปสรรคอะไรบ้างเราตามน้องจ๊ะและเจ๊คิม
ไปหาคำตอบกันเลยครับ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่
วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย กับรายการเศรษฐี ป้ายแดง เศรษฐี ป้ายแดง
ลูกจะพาคุณแม่นะคะมาเปิดเส้นทางรวยของร้านร้านหนึ่ง
เขาบอกว่าร้านนี้อาหารทะเลสดนี่คือขึ้นชื่อมาก
ของเขาสดใหม่แล้วก็ฝีมือดีแล้วของก็ไม่ได้ราคาถูก
กคนแน่นคิวแน่นนี่เราจะคุยกับเขาเขายังผัดอยู่เลย
แอบเห็นกุ้งเขาหนูนึกว่าแขนเขาวางอยู่
ใหญ่ไปค่ะ ไปดูของจริงว่าเกินไปหรือเปล่าที่พูดไป
และนี่ก็คือร้านแอนท่าดินแดงตั้งอยู่ริมถนนท่าดินแดนซอยเก้า
ที่นี่เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านระดับตำนาน
เรื่องอาหารทะเลเพราะนอกจากความสดแบบสุดสุดแล้ว
เรื่องความอร่อยก็ไม่เป็นสองรองใครเรียกได้ว่าใครที่อยากลิ้มรสชาติอาหารทะเลแท้
ไม่ต้องไปไกลมากินที่นี่ก็ฟินได้แล้วล่ะครับ
พร้อมกุ้งแม่น้ำตัวโตโตมโหลานขนาดนี้เนี่ยเขามีเคล็ดลับยังไง
ถึงได้ขายดิบขายดีแบบนี้ตามเจ๊ขิมและน้องจ๊ะไปคุยกับเขากันเลยครับ
จะบอกว่าร้านนี้นะคะ ขายอาหารทะเลที่สดมากๆ มีอะไรบ้างคะ
กุ้งแม่น้ำตอนนี้เป็นหลักนะคะแล้วก็เนื้อปูก้อน
ไปเลือกมาจากไหนบ้างเช่นอะกุ้ง แม่น้ำตัวใหญ่ก็ ยัง
ก็ตอนนี้ทุกร้านก็อาจจะใช้เป็นของบังคลาเทศนะ แล้วก็ของทางของทางสงขลา อ่า อ๋อ
คือตรงไหนมีเราเอาตรงนั้นก่อน เพราะลูกค้ามาแล้วต้องได้กิน อ่า
แล้วแล้วปูมาจากไหนปูมาจากไหน เป็นของชุมพรกับสุราษฎร์ค่ะ
ชุมพรกับสุราษฎร์ ค่ะเรามีเรามีเจ้าส่งมาค่ะ
และส่วนใหญ่ลูกค้าชอบกินอะไรคะ กุ้งแม่น้ำเนื้อปูก้อนปลาเต๋าต้อย
ราดพริกทอดน้ำปลา มีลูกค้าที่มาไกลมากๆไกลที่สุดมาจากที่ไหนคะ
คือล่าสุดจากฝรั่งเศสค่ะ อ่า อาหารทะเลมีมีตั้งเยอะตั้งแยะ
ทำไมจุดเด่นของเราคนที่แห่กันมากิน
พูดตรงคือหนึ่งอาหารก็สดรสชาตินี่ก็คือแล้วแต่คนชอบ
แต่คือใครมากินมากน้อยเราไม่ว่าเราต้อนรับหมด

แต่ว่าของเรานี่คือมาแหวกแนวว่าเพิ่มอาหารแบบอาหารใหญ่ขึ้นมาประมาณนี้ อ่า
จะบอกว่าทุกโต๊ะที่มาแม่หนูแอบเห็นนะ คือแบบว่าทุกโต๊ะจะต้องมีกุ้งแม่น้ำทอดเกลือ
ใช่เธอทำสิ เธอไปหัดทำกับเขาสิ ฮะ
ขอสูตรเมนูเด็ดประจำร้านกันเลยล่ะครับน้องจ๊ะ
แต่เจ๊แอนก็ใจดีใจดีจัดกุ้งแม่น้ำตัวมหึมาแบบนี้มาให้ได้ทำกัน
แบบนี้เจ๊คิมและน้องจ๊ะจะทำกุ้งแม่น้ำทอดเกลือสำเร็จหรือไม่
ต้องคอยติดตามแต่ตอนนี้เราขอไปกันที่
จังหวัดระยองกับห่อหมกปลาอินซีที่ขายดิบขายดี
ใครไปใครมาเป็นต้องไม่พลาดเลยล่ะครับ
ห่อหมกป้าจิ๋วมีทั้งแบบนึ่งและแบบปิ้ง
ให้เลือกลิ้มชิมรส ได้ตามต้องการ
ที่สำคัญเนี่ยเขาคงความอร่อยมาอย่างยาวนานถึงห้าสิบปีเลยทีเดียว
ถ้าใครมาบ้านเพก็ต้องแวะร้านห่อหมกป้าจิ๋วอะนะคะ เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของจังหวัดไปแล้ว
ห่อหมกป้าจิ๋วมีทีเด็ดอยู่ที่ตรงไหนล่ะครับ
ทำไมทำไมถึงขายดิบขายดีขนาดนี้
แล้วห่อหมกป้าจิ๋วอะจะไม่เหมือนใคร
เมื่อก่อนบ้านเพก็ไม่มีใส่ขมิ้นกันนะเดี๋ยวนี้ห่อหมกทุกเจ้ามีขมิ้นหมด
ขั้นตอนการทำห่อหมกของป้าจิ๋ว
ส่วนผสมก็มีเนื้อปลาอินซีสดไข่ไก่พริกเกลือน้ำตาลใบมะกรูดน้ำกะทิสด
นำมาตีคลุกเคล้าให้เข้ากันพร้อมกับใส่ขมิ้นลงไป
เพราะขมิ้นเนี่ยครับจะทำให้ห่อหมกมีสีเหลืองสวยหน้าตาน่ากินแบบสุดๆไปเลยล่ะครับ
จากนั้นนำไปแช่ไว้ในถังแช่เย็นเพื่อให้เนื้อปลาอินซีและเครื่องปรุงทั้งหลายเข้าเนื้อกัน
จึงนำมาตักใส่กระทงใบตองรองพื้นด้านล่างด้วยใบโหระพาและใบชะพู
ซึ่งสูตรนี้นะครับสามารถทำได้ทั้งนึ่งและปิ้ง
โดยการนึ่งจะใช้เวลาประมาณสิบนาทีก็ได้ห่อหมกสีเหลืองหน้าตาน่ากินแบบนี้แล้วล่ะครับ
ห่อหมกป้าจิ๋วมีดีขนาดนี้เนี่ยกระซิบบอกทีได้ไหมล่ะครับคุณป้า
ว่าวันหนึ่งเนี่ยขายได้เท่าไหร่กัน วันพีคที่สุดที่ขายดีที่สุดถ้าเทศกาล
นะเทศกาลใดก็วันนึงเป็นพันกระทงปิ้งไม่เกี่ยว นึ่งอย่างเดียว
แต่กระทงไม่ไม่ได้แพงนะ ไม่เหมือนคนอื่นนะสิบห้าบาทแค่นั้นเอง
ไม่ได้มาก ที่เห็นป้าจิ๋วเป็นคนอารมณ์ดียิ้มเก่งแบบนี้เนี่ยครับ
เมื่อก่อนเนี่ยป้าแกก็เคยผ่านมรสุมชีวิตมาอย่างมากมายเจออะไรมาบ้างล่ะครับคุณป้า
ขอฟังสักนิดนึงละกันนะครับคิดว่าคนกันเองละกันนะ
น้ำตาร่วงอะไม่ดีเลย ชีวิตครอบครัวไม่ดีเลย
มาดีเอาช่วงที่เราบอกตรงๆนะที่พอเขาจากเราไปพับ

ตรงนี้ได้ก็ ยากนะ
ป้าจิ๋วเป็นคนที่อยู่ไม่ติดอยู่ไม่เฉยอยู่ไม่นิ่ง
หันมาทำห่อหมกป้าจิ๋วก็มากางร่มข้างถนนแบบเนี้ย

ในการประกอบอาชีพและการใช้ชีวิตหน่อยครับ
เพราะเราต้องสู้อย่างเดียว เวเวลาถ้าเราดี ถ้าเราไม่ป่วยไม่ไข้ถ้าเราดี
อย่าให้เวลามันผ่านไปโดยไร้ประโยชน์ สู้ไปเถอะ มันสักวันหนึ่งมันก็ต้องดีขึ้น
เป็นของดีประจำจังหวัดระยองขนาดนี้เรียกได้ว่าใครผ่านไปผ่านมาบ้านเพจังหวัดระยองเป็นต้องไม่พลาด
แวะลิ้มรสห่อหมกป้าจิ๋วนะครับช่วงหน้าเจ๊คิมและน้องจ๊ะได้ล้วงสูตรลับกุ้งแม่น้ำทอดเกลือ
ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ ขายไปขายมาได้ค่ะว่าอยู่ดีดีเนี่ย
ลูกค้าหายหมดเลยเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็สุดท้ายแล้วมาผ่าตัดเอาตอนเย็น
แต่ได้ยินหมอกระซิบกับแฟนว่าห้าสิบห้าสิบนะ
ตอนนั้นความรู้สึกเครียดไหมเข้ากรุงเทพมา

เริ่มทานเหล้าเริ่มเที่ยวคราวนี้ อ๋อ

อยู่คนเดียวสบายกว่าไหมเนี่ยคิดอย่างนั้นไหม คุยกับเขาบอกเขาเลยไหมว่าอยากเลิกเคยบอก ใช่

เศรษฐีป้ายแดงช่วงนี้ยังอยู่กันที่ร้านแอนท่าดินแดง
หลังจากที่ได้กุ้งแม่น้ำไซยักษ์ขนาดนี้มาแล้วก็ถึงเวลามาเปิดสูตรการทำกุ้งแม่น้ำทอดเกลือ
ซึ่งเคล็ดลับจะอยู่ที่อะไรให้เจ๊แอนสอนกันเลยดีกว่าครับ
กุ้ง แม่น้ำทอดเกลือต้องใช้ไซส์กี่ตัวโล แม่น้ำทอด
คือที่ร้านมาตรฐานคือสี่ขีด
เกลือที่ใช้เนี่ยเป็นเกลือฮิมาลัยทำไมต้องเป็นเกลือฮิมาลัยราคามันสูงนะเนี่ย
ถ้าเป็นเกลือธรรมชาติเราเนี่ยมันจะเค็มไปนิดนึง
คือไอ้เกลือตัวนี้มันยังปรุงง่ายมันไม่เค็มจัด
มาถึงเราต้องแกะกุ้งยังไง นี่เหรอ

แล้วทำไมต้องใช้กุ้งไซส์ใหญ่ขนาดนี้พี่แอน?
คือดั้งเดิมพอเปิดมาขายปุ๊บเราใช้ไซส์นี้เลย
แต่ถ้าเราทำอะไรที่ใหญ่แล้วมาย่อมลงมาปุ๊บอะ

แต่การเปลี่ยนของเราก็ราคาก็ลงตามกุ้ง
แต่ถ้ายืนหยัดยังไงเราขอใช้ไซส์เดิม

แต่น้ำมันระหว่างน้ำมันหมูระหว่างที่ลงนี่คือ

ค่ะ ตอนตอนที่เราปรุงเราก็เอาน้ำมันของมันราดข้าวมันจะหอมมากเลย

น่ากินซะไม่มีแต่นอกเหนือจากเมนูกุ้งแม่น้ำทอดเกลือ
ของแต่ละเมนูก็จะอยู่ที่พริกสามสีที่ใช้เป็นเครื่องปรุงสำหรับการผัดเกือบทุกเมนูเลยล่ะครับ
โดยที่พริกสามสีนี้จะประกอบไปด้วยพริกขี้หนูสวนที่ให้ความเผ็ดหอมพริกแดงจินดาที่เพิ่มความเผ็ดร้อนและพริกเหลืองที่ช่วยความหอมและสีสัน
นำมาปั่นรวมกันนั่นเองล่ะครับไม่เพียงเท่านี้เจ๊แอนยังใจดีใจดี
แจกสูตรเมนูทำเงินปลาจาระเม็ดราดพริกซึ่งขั้นตอนการทำก็จะเริ่มจากการนำปลาจาระเม็ด
มาตัดคลีบส่วนเกินออกแล้วก็บังไว้แบบนี้เพื่อให้ปลาเนี่ยสุกทั่วกัน
นำลงไปทอดโดยใช้ไฟกลางทอดให้เนื้อเหลืองกรอบนอกนุ่มใน
จากนั้นก็จะทำน้ำราดซึ่งเครื่องปรุงก็จะประกอบไปด้วยน้ำจิ้มไก่
พริกสามสีน้ำตาลสายน้ำปลาน้ำมันหอยเพิ่มเติมด้วยน้ำมะนาว
น้ำตาลปี๊บและใบมะกรูดตั้งกระทะให้ร้อน
ทำการเจียวกระเทียมแค่พอหอมแล้วก็ใส่เครื่องปรุงที่เตรียมไว้
ลงไปผัดให้เข้ากันแล้วจึงเอาไปราดบนตัวปลา
เท่านี้เนี่ยก็เป็นอันเสร็จเมนูปลาจาระเม็ดราดพริกแล้วล่ะครับ
ต่อไปก็ถึงช่วงเวลาสำคัญที่เจ๊คิมและน้องจ๊ะ
จะได้พิสูจน์ความอร่อยกันแล้วล่ะครับ คนละตัวนะคะแม่ลูกนะคะ

มันอร่อยจริงทุกคนจะบอกว่ากุ้งเนี่ยเนื้อแน่นมากแล้วสดมาก
มันหอมน้ำมันหมูซึ่งแบบถ้าใช้น้ำมันอื่นๆคงคงไม่ได้ดีขนาดเนี้ย
อร่อยมากแล้วเด้งมากสู้ลิ้นมากเมนูถัดต่อไปคือเต่าเต้ยราดพริก
อร่อยมากเลยอันนี้อันนี้คือไม่ได้เผ็ดจัดแต่ว่ามันนัวรวมกัน
อร่อยนะคะต่อไปจะเป็น ต้มยำปลาเก๋าน้ำใสมันเป็นยังไง
มันเป็นเนื้อปลาเก๋าเป็นชิ้นๆเลยเนาะ อืมมันจะเค็มอ่อนๆ
เปรี้ยวอ่อนๆ กินไปแล้วรู้สึกถึงมะนาว กินไปรู้สึกถึงพริก
กินไปรู้สึกถึงตะไคร้อะไรอย่างนี้เลย ปูก้อนผัดพริกเหลืองใครๆมาต้องกิน
บอกวันหนึ่งเขาใช้ประมาณเจ็ดกิโล ชอบมันสุกพอดีอะ
เขาเน้นไปที่ความสดของข้าวของที่เขามีอยู่หมึกผัดกะปิจานนี้เนี่ยนะ
มันจะหอมนวลนวล เนื้อปลาหมึกคือแบบเด้งขึ้นไปเลย โอ้มาก
อร่อยเครื่องปรุงหรืออะไรทุกอย่างรวมกันเนี่ย
จะไม่ฆ่าวัตถุดิบหลักอืมซึ่งแบบหายาก อร่อยขนาดนี้
ไม่แปลกใจเลยล่ะครับว่าทำไมถึงได้ขึ้นหิ้งตำนานอาหารทะเล
ซึ่งพอได้ชิมกันจนอิ่มแล้วก็มาสู่เรื่องราวของเส้นทางชีวิต
ของเจ๊แอนกันบ้างเพราะแทบไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับว่า
เห็นท่าทางการทำอาหารคล่องแคล่วแถมรสมือดีขนาดนี้
เมื่อก่อนเนี่ยเจ๊แอนก็เคยเป็นพนักงานบริษัท
แทบจะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการทำอาหารเลยแม้แต่น้อย
แล้วจุดเริ่มต้นเกิดจากอะไร
ให้เจ๊แอนช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ

พี่แอนเนี่ยเป็นพนักงานบริษัทมาก่อน

หลังจากแต่งงานก็ทำงานบัญชีบุญถาวรมาปีกว่า

พอมีลูกปุ๊บแอนก็เลย drop การทำงาน อ๋อ

ถ้าย้อนไปนี่ก็ประมาณก็

ลูกค้าหายหมดเลยเกิดอะไรขึ้นคะ?

เพราะคนท่าแดงนี่จะกินแอนน้อย
แต่เขาย้ายบ้านออกไปอยู่ข้างนอกกันเพราะแถวนั้นไล่ที่
พอขายเออโดนเป็นที่คืนแบบว่าลูกค้ากลุ่มระดับผู้ใหญ่มันก็เริ่มน้อยลง
ลง ลูกค้า หาย ลูกค้าหาย ก็เลย เลิก

โชคดีว่าแฟนก็ยังทำงานของเขา

กลับมาเป็นแม่บ้าน นี้เขากลับ มาเป็นแม่ บ้าน

ชามมีรถเข็นมีมาขายของไหม

ก็ลูกค้าบอกเฮ้ยแอนผัดไม่แพ้แม่นะ
แล้วทำไปทำมาทำไมเราถึงจะมาที่นี่

เอาว่ายอมมาเสี่ยงลงทุนมาเปิดร้านนี้เลย อืม
คือเปิดมาวันแรกเนี่ยโชคดีนะ
โมงปุ๊บลูกค้าเต็มนั่งรอแอร์

คือใครที่มากินหลังประมาณช่วงเดือนหลัง

แอนอยู่ดีแอนปวดท้องแต่ปวดท้องโดยที่ไม่รู้สาเหตุว่าเราปวดท้องเพราะอะไร
แต่แอนก็เป็นคนกินปกตินะก็ไปหาหมอส่องกล้องเอ็กซาเรย์ฟิล์มเรา
หมอบอกรู้สึกจะลำไส้อักเสบหมอก็เลยฉีดยาให้เรา
ก็ฉีดยาให้เราไปพอหมอบอกว่าถ้าพรุ่งนี้หายไม่ต้องมา
แต่ฉีดแล้วกลับมาก็ยังปวดท้องอยู่ก็พูดตรงกลัวการเป็นมะเร็ง
สรุปแล้วมันเป็นอะไร

แต่ความรู้สึกของเราเนี่ยเราคิดว่าไส้ติ่งเป็นเรื่องธรรมดา
ก็สุดท้ายแล้วมาผ่าตัดเอาตอนเย็นแต่ได้ยินหมอกระซิบกับแฟนว่าห้าสิบห้าสิบนะ
ลูกค้าหายไปไหม เปิดปุ๊บวันแรกลูกค้าเต็ม
ทุกคนที่เข้ามาจะถามทุกคนเลยค่ะว่าร้านนี้มีอะไรดี
แต่บอกตรงว่าอาหารแอนก็ไม่ได้เลอเลิศอร่อยมากหรอก
แต่ทุกคนมาด้วยเพราะอะไร
ให้พี่แอนเราฝากร้านเลยค่ะว่าร้าน ชื่ออะไรเปิดปิด

อยู่ตรงริมถนนปากซอยท่าดินแดงเก้าสังเกตง่ายๆ
ขับรถเข้ามาเราเลี้ยวซ้ายเข้าท่าแดงปุ๊บ
เราจะอยู่ท่าแดงซอยเก้าอยู่ทุกวันจันทร์
เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง ปิดไม่เกิน สองทุ่ม
ค่ะวันนี้น่ารักมากพี่แอนนะคะ
เป็นคนที่ขยันมากแล้วก็ไม่หยุดที่จะพัฒนาฝีมือนะคะ
ที่สำคัญไม่หยุดที่จะทำด้วยตอนนี้นะคะ
อนท่าดินแดงที่เป็นตัวอย่างของคนขยันทำมาหากินจนขึ้นแท่นเป็นเศรษฐีป้ายแดงก็มาสู่ช่วงใหม่แกะกล่องของเรากับช่วงริมทางสร้างเงิน ช่วงริมทางสร้างเงินวันนี้นะคะใบตองจะ
คนมาตามหาร้านเด็ดร้านอร่อยริมทาง ว่าเขามีเคล็ดลับยังไงที่ทำให้ขายดิบขายดีและลูกค้าติดอกติดใจ เดี๋ยวตามไปตองไปดูว่าวันนี้จะมีร้านเด็ดริมทางร้านไหนกันบ้างค่ะ ตามมา ซึ่งวันนี้เรามากันที่ซอยละลายซับเราได้ข่าวว่าที่นี่เนี่ยมีอาหารเส้นที่ขายดีไม่ใช่เล่นๆอยู่ถึงสองร้านด้วยกันแต่ร้านแรกที่น้องใบตองจะพาไปอยู่ที่ไหนเราตามน้องใบตองไปกันเลยครับ

เทคนิคอะไรที่ทำให้เราขายดิบขายดีแบบนี้นี่มือเป็นระวิงเลยนะ
เราขายราคาไม่แพงค่ะ ใช่ อ๋อเหรออย่าง

ชุดละสี่สิบห้าบาทใส่จานสี่สิบ

เหรอ ไปชิมกันดีกว่าค่ะ เขาจะมีผักรอที่โต๊ะไป ปูหกสิบ
นี่ค่ะวันนี้สั่งเป็นขนมจีนน้ำยาป่าผสมน้ำยากะทิ

แต่ว่ามีความเผ็ดขึ้นมานิดนึงจากน้ำยาป่า
ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยอะเผ็ดแล้วนะประมาณหนึ่ง
เส้นแป้งหมักอะเหนียวนุ่ม
อืมลูกชิ้นปลาดีจริง
ไม่เหม็นคาว เหนียวนุ่ม เป็นเนื้อปลาแบบแน่นๆอะ ถูกสะอาด อร่อย
จากอาหารเส้นรสจัดจ้านอย่างขนมจีน
เราก็มากันอีกหนึ่งอาหารเส้นที่มีที่มาจากประเทศจีนกันบ้าง
แถมขายดีไม่แพ้กันอย่างก๋วยเตี๋ยว
ซึ่งจะเป็นร้านอะไรตามน้องใบตองไปกันเลยครับ
ร้านนี้เขาบอกว่าทีเด็ด เดี๋ยวขอแวะร้านนี้ก่อน

จะบอกว่าลูกชิ้นหมูน้ำใสหากินแบบอร่อยยากนะ
ลูกชิ้นร้านแม่เด็ดยังไงไหนขายของหน่อยอร่อยยังไงเด็ดยังไง
ชาติกลมกล่อม เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี นี่ นี่รสชาติกลมกล่อมเด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี
น้ำใสธรรมดาชามเท่าไหร่คะแม่ ก็สี่สิบ

อะไรคือแบบเคล็ดลับที่ทำให้เราขายดิบขายดีขนาดนี้
ก็ต้องเน้นลูกชิ้นก็ต้องอร่อยก็สะอาด

อันนี้ก็จะเป็นเส้นเล็กแห้งนะคะ
เส้นเหนียวนุ่มมาก มันมีรสชาติ มันไม่ได้จืดนะทุกคน
ลูกชิ้นเขาจะมีความเข้มข้นรสชาติเขามีในลูกชิ้นอยู่แล้ว
น้ำซุปเขาก็กลมกล่อมพอดีโอ้ติดใจอะลูกชิ้นอะ
รู้แล้วว่าทำไมที่นี่เขาถึงขายดิบขายดี เพราะว่าลูกชิ้นเขาอะเด็ด
อย่างที่แม่พูดจริงๆ เป็นยังไงบ้างคะกับร้านเด็ดริมทางสองร้านที่ใบตองแนะนำไปในวันนี้นะคะ
บอกเลยว่าอยากจะให้ทุกคนมาลองนะคะ เพราะว่าร้านที่ไปลองวันนี้การันตีว่าอร่อยเด็ดแล้วก็สร้างอาชีพได้จริง ๆ นะจ๊ะ
ส่วนวันนี้ใครที่ดูช่วงนี้บอกเลยว่าคุณมีโบนัส แต่โบนัสที่ว่าจะเป็นยังไง ไปฟังกติกากันเลยค่ะ
กิจกรรมแจกสนั่นดูแล้วรวยมาแล้วจ้า เศรษฐีป้ายแดงครบรอบสองปี
มอบของขวัญสุดพิเศษขอบคุณที่รักกันให้กับแฟนรายการ
ลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษประจำสัปดาห์
เศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
คอมเมนต์อวยพรรายการเศรษฐีป้ายแดงครบรอบสองปี
ใต้โพสต์กิจกรรมในแฟนเพจ
คอมเมนต์ไหนถูกใจทีมงานมากที่สุด
รับรางวัลของขวัญสุดพิเศษจากทางรายการเศรษฐีป้ายแดงไปเลย
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ ห้าถึงแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้
สามสิบสอง ร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ
กลับไปติดตามความสนุกกับเศรษฐีป้ายแดงกันต่อเลยจ้า
เรียกว่าได้เห็นตัวอย่างไอเดียริมทาง
ที่พร้อมจะสร้างเงินกันแบบจริงจังเลยนะคุณผู้ชม
แต่จากร้านเส้นที่ขายดีริมถนน
เราก็ขอมาอีกหนึ่งร้านที่ขายดี
ด้วยเมนูยอดนิยมอย่างข้าวมันไก่กันบ้าง แต่รายการเศรษฐีป้ายแดงจะพามาทั้งทีแน่นอนว่าต้องไม่ใช่ไก่ธรรมดาธรรมดาแต่จะเป็นไก่อะไรแล้วร้านเขาอยู่ที่ไหนให้น้องใบตองพาไปหากันเลยครับ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใบตองและเศรษฐีป้ายแดงวันนี้จะพาทุกคนมาหาร้านข้าวมันไก่ร้านหนึ่งเขาบอกว่า
ลองกินไก่เบตงแล้วคุณจะลืมข้าวมันไก่แบบธรรมดาธรรมดาไปเลย
และที่สำคัญร้านนี้เขาขายดีมากนะคะ
วันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสามสิบตัว

และบางทีเผลอต้องจองล่วงหน้ามาช้าหมด

หน้าตาของไก่เบตงจะเป็นยังไงชักสงสัยแล้วค่ะ
ตามใบตองไปหาเจ้าของร้านกันเลยจ้า
และที่นี่ก็คือจีฟัน
ข้าวมันไก่เบตงพันแท้
ตั้งอยู่ริมถนนบางกลวยไส้น้อยบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ถ้าหากมองเผินก็จะคล้ายกับร้านข้าวมันไก่ทั่วไป
แต่ที่นี่นะครับเขาพิเศษตรงที่ใช้ไก่เบตง
ซึ่งเป็นสายพันธุ์ไก่เนื้อที่สร้างชื่อให้กับอำเภอเบตงจังหวัดยะลา
ด้วยเนื้อที่เด้งนุ่มหนังกรุบกรอบ
รสชาติเนี่ยเยี่ยมอย่าบอกใครเชียว
จนใครที่ได้ลองก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า

จนขายดิบขายดีเป็นเศรษฐีป้ายแดง
แต่เขาจะมีเคล็ดลับความรวยยังไงตามน้องใบตองไปกันเลยครับ

ครับผม
อยากรู้ว่าไก่เบตงหน้าตาเป็นไงคะเฮีย

ตัวผู้สังเกตดูหงอนเขาอะไรเงี้ย ค่ะแล้ว

ตัวเมียจะหง่อนเล็กส่วนอันนี้อะคะ

คือเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราได้ลองกินข้าวมันไก่เบตงแล้วเนี่ย
จะลืมข้าวมันไก่ธรรมดาอันนี้จริงไหมเฮีย?
จริงครับถ้าได้ไปลองทานเนี่ยจะจะรู้เลยว่าเออมันแตกต่างกันยังไง
ทั้งเนื้อ ทั้งหนัง ระหว่างไก่เบตงกับไก่ธรรมดา ครับผมค่ะ อุ้ย ค่ะอ่า
แล้วอย่างนี้เราจะต้องเลี้ยงไก่เบตงจนอายุเท่าไหร่เราถึงจะเอามาขายได้
ไก่เบตงทาง ร้านเนี่ยจะจะใช้ไก่อยู่ประมาณห้าเดือนถึงหกเดือนครับ ค่ะ อ๋อ

งั้นไม่ต้องอยากรู้คำว่าจีฟั่นแปลว่าอะไรคะเฮียเป็น
เป็นภาษาจีนกลาง

บุกไปดูสูตรเด็ดเคล็ดลับตั้งแต่การต้มไก่
รวมไปถึงการทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่ด้วย

ไปค่ะ
ได้ที่เลยนะครับน้องใบตอง

การต้มไก่เบตงให้เนื้อนุ่มเด้งหนังกรุบนั้น
จะมีหลายขั้นตอนอยู่สักหน่อย
แบบนี้คงต้องขอให้เฮียกรเตรียมวัตถุดิบไปก่อนแล้วค่อยกลับมาพบกันช่วงหน้าครับ
จนมาถึงจุดจุดหนึ่งที่ว่าร้านตรงเนี้ยต้องปิดตัวลง
ท้อไหมเคยคิดไหมว่าฉันลาออกจากงานมาทำไม
คิดครับ เออทำไปเพื่ออะไร อืม
ทำไมอยู่ตรงนั้นก็ก็โอเคอยู่แล้ว อืม
มันต้องดิ้นลนต้องอะไรทุกอย่าง
เศรษฐีป้ายแดง
กลับเข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงกันอีกครั้ง
ช่วงนี้ใครที่กำลังมองหาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
เพื่อไปไหว้เสริมความเห็งเรื่องการค้า
ที่สำคัญเนี่ยใครอยากแก้ชงฝากดวงชะตา
ที่มีความเก่าแก่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าปี
ซึ่งเจ้าแม่ทัพทิมนี้เนี่ยถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งสายน้ำของชาวจีนเลยก็ว่าได้ครับ
ศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนให้สินแสชัยช่วยบอกหน่อยครับ
ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนะครับสมัยโบราณกาลนะครับ
คนเราจะเดินทางนะฮะไม่ว่าทางบกหรือทางน้ำเดินทางไปต่างถิ่น
ก็เกิดการแคล้วคลาดปลอดภัย ท่านจะมีบริวารนะครับ
สององค์ที่ขนาบซ้ายและขวาก็คือเทพเจ้าตาทิพย์หูทิพย์
คนที่อยากประสบความสำเร็จนะครับหนึ่งการค้า มาขอพรจากท่าน
ท่านชอบคนทำการค้าเดินทางไปทำการค้าแดนไกลนะฮะ
ลูกค้าจ่ายเงินยากมาขอพรเจ้าสัวก็ดีคนธรรมดาก็ดีมาไหว้
ประสบความสำเร็จร่ำรวยแล้วก็มาตอบแทนท่านสำคัญมากนะครับ
ขอให้มากราบไหว้เอ่ยนามท่านสวดมนต์กินเจให้ท่าน

แต่ละเล่มก็จะมีคำอักษรจีนที่เป็นความหมายนะครับ
สีแดงคือสีแห่งความสุขเป็นสีแห่งโภคทรัพย์เป็นสีแห่งมงคล
เพราะฉะนั้นคนจีนจะใช้สีแดงเทียนอันนี้หนึ่งนะครับจุดนะครับ
เพื่อให้เกิดความรุ่งเรือง เพราะนั้นคนมาขอพรนะส่วนมากนะครับ
เป็นผู้ที่ร่ำรวยมาจากคนธรรมดามาขอพรแล้วเกิดความร่ำรวยเป็นอัศจรรย์นะครับ
ตามสิงแสมาเลยเผื่อจะร่ำรวยเหมือนพวกที่มากราบสักการะ
ของสักการะก็คือมีชุดทรงขององค์เจ้าแม่เพื่อให้เจ้าแม่ได้เปลี่ยนชุดทรง
อันนี้สำคัญนะครับเขาเรียกว่ากิมหวยหางนกยุงหมายถึงยศศักดิ์ของท่านนะฮะ
เทิดทูลของท่านอันนี้จำเป็นต้องมี
และสิงแสก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาถวายเขาเรียกว่าเต็งลังนะครับ
เขาเรียกอั่งเต็งลังถวายแล้วชีวิตโชติช่วงตลอดทั้งปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกในปีเถาะนี้
สินแสเดินมาถึงจุดที่คนมาฝากชื่อและดวงชะตา
สาธุชนทุกคนที่ดวงไม่ดีรู้สึกว่าใจคอไม่ดี
ก็จะมาฝากชื่อป้ายชื่ออันนี้เขียนเสร็จแล้วก็ต้องมาผูกนะครับ
สาตาและองค์เจ้าแม่ก็จะคุ้มครองดวงชะตาท่าน
ถึงอันตรายทั้งหลายก็จะคาดเคาะไปโดยอัศจรรย์

ได้เห็นวิธีการไหว้ขอพรจากเจ้าแม่ทัพทิม
เพื่อส่งเสริมเรื่องของการค้าขาย
รวมถึงแก้ชงฝากดวงชะตากันไปแล้ว
ตอนนี้ก็ได้เวลามาเปิดเคล็ดลับการต้มไก่เบตง
ให้เนื้อนุ่มเด้งหนังกรุบกันแล้วล่ะครับ
จะเป็นยังไงให้น้องใบตองบุกครัว

อ่าโอเคเดี๋ยวเฮียเฮียจะต้มไก่ให้ดู
ขออนุญาตยืนดูห่างๆอย่างห่วง

ดูจากไอน้ำแล้วนั้น

อ่าลองดูครับ ลอง ครับผม หนักเหมือนกันนะเฮียอย่างตัวอย่างเงี้ย หนักเท่าไหร่อะ
ก็สองกิโลกว่าครับ สองกิโลกว่าต่อตัว ครับผม
แล้วก็ปล่อยให้น้องค่อยลอยขึ้นมาโอเคงั้นเดี๋ยวเรารอต้มไก่ก่อน
ซึ่งระหว่างที่ต้มนั้นก็ต้องคอยช้อนน้ำมันไก่ออกด้วยนะคุณผู้ชม
พอไก่เริ่มสุกเมื่อไหร่ก็จะลอยขึ้นมาหลังจากนั้นก็ปิดไฟ
แล้วทำการกดไก่ให้จมน้ำและปิดฝาไว้อีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที
เพื่อทำให้เนื้อไก่เนี่ยนุ่มขึ้นพอได้ที่แล้วก็จะเอามาน็อกน้ำแข็งประมาณครึ่งชั่วโมง
น้ำแข็งละลายหมดความเย็นเข้าไปถึงข้างในตัวไก่
เป็นเคล็ดลับที่ทำให้ไก่เบตงเนี่ยมีหนังที่กรุบและเนื้อที่เด้งเพิ่มขึ้นนั่นเองล่ะครับ
หลังจากนั้นก็จะทำความสะอาดและแช่น้ำเปล่าไว้สักครู่
เพื่อคลายอุณหภูมิให้เนื้อไก่คลายตัว
ก็พร้อมที่จะเอาไปสับขายได้แล้วล่ะครับ
เมื่อกี้เราดูสูตรการต้มไก่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้เราจะพามาดูนี่
สิ่งที่ต้องกินกับข้าวมันไก่ก็คือน้ำจิ้มค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเฮียกรจะมาเปิดสูตรการทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่เบตงเลย

อ่าเรียบร้อยตามด้วยน้ำส้มสายชู

เราก็มาเตรียมจะปั่น พริกแดง มีกระเทียมขิงพริกสวน โอเค ค่ะพริกแดงแล้วก็ พริกขี้หนูสวนด้วยผสมต้องใช้พริกสองอย่าง
ครับผมมันจะได้หอม ครับผม เติมน้ำด้วยเนาะ
อ่าทดลอง ปั่นได้เลยครับ และหนู จะเป็นคนปั่นแล้วทุกคน
สาม สอง หนึ่ง ตื่นเต้นอะไร อ่าได้แล้วครับ โอเคได้แล้ว
แต่เวลาเทต้องระวังเดี๋ยวมันกระเด็น เดี๋ยวมันเข้าตา
ครับ เหลือสองอย่างนี้ค่ะเฮียเราต้องยังไงบ้าง
เต้าเจี่ยวเม็ดครับผสมลงไปอีกมันจะเป็นชูกลิ่นของเต้าเจี้ยวขึ้นมา
ตามด้วยมะนาวเหรอคะ อุ้ยใช้มะนาวสดนะ ตามด้วยมะนาวครับผม
นั่งบีบกันไปเลย เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ ครับผม
นี่เรียบร้อยแล้วค่ะน้ำจิ้มไก่สูตรร้านจี
ฟันนะคะกับข้าวมันไก่เบตง อีกหนึ่งเคล็ดลับที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ
การหุงข้าวมันนั่นเองซึ่งที่ร้านจีฟันแห่งนี้ก็จะใช้เป็นข้าวหอมมะลิ
โดยที่ขั้นตอนการหุงก็จะเริ่มจากการใส่น้ำลงไปในอัตราส่วนข้าวสองกิโลครึ่ง
ต่อน้ำสามลิตรครึ่งจากนั้นใส่กระเทียมเจียวน้ำมันกระเทียมเจียว
ขิงรากผักชีตามด้วยมะนาวเกลือแล้วก็คนให้เข้ากัน
จากนั้นก็เอาไปหุงและคอยคนเป็นระยะระยะไม่ให้ข้าวติดก้นหม้อ
เม็ดข้าวก็จะเรียงตัวสวยนั่นเองล่ะครับแม่พอได้ทั้งข้าวมันน้ำจิ้ม
และไก่เบตงต้มมาเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาที่น้องใบตอง
จะต้องมาพิสูจน์ความอร่อยกันแล้วล่ะครับ มาแล้วค่ะโอ้โหจะบอกว่า
น้ำลายไหลจริงที่ร้านเขาไม่ได้มีไก่เบตงอย่างเดียวนะ
สำหรับบางคนที่แบบอยากทานเป็นข้าวมันไก่ทอดหรือว่าข้าวมันไก่ตอนธรรมดา
ก็จะมีเป็นแบบนี้สั่งได้เหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้ามาที่นี่ทั้งที
แนะนำว่าอยากจะให้ลองไก่เบตงเพราะว่าเอาจริงนะหากินยากมากเลย
ชิมนะจ๊ะ นี่ ตักให้ดูความฉ่ำๆของไก่อะดู ดูความฉ่ำก่อน
หนังไก่เขาอะจะบางกรึบทุกคน
มันจะไม่ได้เหนียวเหนียวเละนะเนื้อไก่อะ นุ่มแน่นหนึบ
แล้วจะบอกว่าเวลาเขาลาดน้ำซอสลงไปมันจะมีกลิ่นหอมของซอส
ผสมกับกระเทียมเจียวที่หอมมากจะบอกว่าน้ำจิ้มอะ
ตอนทำดูเหมือนเผ็ดนะแต่ตอนทานอะไม่เผ็ดอย่างที่คิด
มันมีความแบบหอมเต้าเจี้ยวมีความแบบเค็ม
เป็นน้ำจิ้มที่สามารถตัดความเลี่ยนของความมันไก่ไปได้หน่อยนึงอะ
มันก็เลยดูเหมือนเป็นแบบน้ำจิ้มข้าวมันไก่ที่มันเข้ากันกับไก่เบตงอะ
แต่เดี๋ยวจะลองชิมฝั่งที่เป็นแบบข้าวมันก่อน
มันจะไม่ได้มันเลี่ยนจนเกินไปแล้วข้าวหุงได้แบบหอมมากเลยอะ
ข้าวเปล่ากับน้ำจิ้มยังอร่อยเลยค่ะ แหม อร่อยจนแทบจะลืมไก่ธรรมดากันจริงๆเลยใช่ไหมล่ะครับเนี่ย
แต่ก่อนที่จะมีร้านจีฟันข้าวมันไก่เบตงพันแท้ที่อร่อยขายดีแบบนี้
เส้นทางชีวิตของเฮียกรก็ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับ
เพราะเคยเป็นถึงวิศวกรเครื่องกลทำงานบนแท่นขุดเจาะน้ำมันกลางทะเลอ่าวไทย
เงินเดือนเนี่ยหลายหมื่นมาแล้วแต่เพราะความห่างไกล
ทำให้เฮียกรตัดสินใจลาออกเพื่อกลับมาใกล้ชิดกับครอบครัว
แต่ดันไม่เป็นไปอย่างที่คิดเฮียกรกลายเป็นคนตกงานนานถึงสองปี
เรื่องราวตอนนั้นเป็นยังไงไปฟังเฮียกรและเจยุ
ภรรยาคู่ใจของเขากันเลยครับ
ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าสมัยก่อนก่อนที่จะมาทำร้านข้าวมันไก่อะ
เฮียกรทำอะไรมาคะ ผมเคยทำงานเป็นวิศวกรที่แท่นขุดเจาะน้ำมัน
อยู่กลางทะเลสิบห้าวัน ขึ้นมาบนฝั่งสิบห้าวัน ค่ะ ค่ะ
เกือบจะสิบปีเหมือนกันครับ ใช้ใช้ ครับผม สิบปี
และอะไรเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ตัดสินใจ ออกดีกว่า
เราก็มีความสุขในส่วนที่ผู้ชายอยากเป็นนะเนาะ ค่ะ
แต่บางทีผู้หญิงเนี่ยที่เขารอเราเออ

เมื่อเรามีครอบครัวเราสร้างครอบครัวขึ้นมา
ทำไมเราไม่กลับมาอยู่เป็นครอบครัวอะไรเงี้ยพอกลับมาอยู่ที่เนี่ย เหมือนเหมือนที่เราเคยคิดว่าเดี๋ยว กลับมาถึงก็
ก็ไม่ได้ ตอนนั้นเฮียหางานอยู่นานแค่ไหน ก็อยู่ หลายปี ปีเหมือนกันนะ
ไม่ใช่เป็นปีหลายปีสองสามปีอะครับ
เริ่มเที่ยวเริ่มอะไรเริ่มกลับบ้าน
เช้าก็มี ค่ะ ตีสองตีสามก็มี อืม
กลับมาถึงก็ เขานอน
พอผมนอนเขาก็ตื่นไปทำงาน

ก็เริ่มมีปัญหากันอีกใช่ไหม เริ่มเริ่ม

เจยุตอนนั้นหนักใจไหม

คือมันก็ไม่ไหวแล้วมันทะเลาะกันทุกวัน
มันก็เบื่อคุยกันว่าจะเอายังไง

อยู่ไม่ได้ละต้องแยกกันดีไหม

ตอนนั้นคิดอะไรอยู่มันเกิดเหตุการณ์อะไรคะ
ประมาณว่าเราทำไมเราต้องมาทนอะไรอย่างนี้
เพราะในเมื่อเราก็ทำงานของเรา

คุยกับเขาบอกเขาเลยไหมว่าอยากเลิกเคยบอก

เรา เคยผ่านอะไรมาเยอะตั้ง

เป็นคู่ที่มีอะไรเขาคุยกันตลอดนะ
อะทีนี้ถึงจุดไหนที่มาตัดสินใจทำธุรกิจของตัวเองไหม
บังเอิญโชคดีที่ว่าเพื่อนกำลังเริ่มจะทำข้าวมันไก่เบตงเริ่ม เริ่มเริ่มหาสูตร อ่า
เริ่มเริ่มเริ่มคิดอะไรกัน เฮ้ยมึงลองมาทำกับกูไหม ค่ะ ค่ะ
เป็นจุดเริ่มต้นที่ว่าผมไปทำข้าวมันไก่ก็ไปไปช่วยเพื่อนไปทำโน่นดูโน่นดูนี่
จนมาถึงจุดจุดหนึ่งที่ว่าร้านตรงเนี้ยที่ทำกับเพื่อนเนี่ย ค่ะ

กลับมาเป็นไงนะ ผมผมก็เลยก็ก็เลยมานั่งคุยกันเนี่ยว่าเออ
เริ่มทำอะไรเป็นเริ่มทำข้าวมันไก่เป็นลองมาลุยกันดูสักตั้งไหม
ไปหยิบยืม พี่ พี่พี่ที่เคารพนับถือประมาณหนึ่งแสนนะครับ ค่ะพี่ที่ เคารพนะ
ตอนนั้นเหมือนเรามาเริ่มใหม่หมดเลย เปิดวันแรกเป็นยังไงคะ?
เปิดวันแรก เงียบ เงียบ เพราะว่าเงียบเลยเหรอ พี่ยุ
ก็ยังไม่รู้จักร้านเราแล้วก็อย่างไก่เบตงก็แพง
เริ่มไปวันที่สองที่สามไก่ อ่า ของจริงแล้ว
ไก่ตัวเดียวบางทีก็ได้ตั้งครึ่งตัวอะไรอย่างเงี้ยจะขายจริง
คือหนึ่งตัว ไม่หมดท้อไหมเคยคิดไหมว่า
ฉันลาออกจากงานมาทำไม คิดครับเหมือนมันเราเราเรา เออ
ทำไปเพื่ออะไร ทำไมอยู่ตรงนั้นก็ก็โอเคอยู่แล้ว อืม อืม
กลับมาแบบต้อง มันต้องดิ้นรนต้องอะไรทุกอย่าง มันดูเหนื่อย
เหมือนเมื่อก่อนเรา เราอยากไปเที่ยวเราได้เที่ยว อืม
อยากอยากไปสนุกกับเพื่อนเรา ได้สนุกอะไรเงี้ย แต่ ค่ะ แต่ตอนนี้ วิถีมันเปลี่ยน
ใช่ครับ ก็คุยกันครับคุยกันก็ก็ท้อ ได้คุยกับพี่ยุไหม
จนเป็นเขานี่แหละที่ให้กำลังใจก็ไหนๆก็ ขึ้นมาแล้วก็ต้องสู้ให้เต็ม
ให้กำลังใจเฮียยังไงตอนนั้นอะ ก็ถามก็อย่าท้อเราก็แบบ
ไหนๆเราจะมาอยู่ด้วยกันนะนะเราก็ต้องสู้ไปด้วยกันนะ
ลูกเราก็ไม่มี เราก็ต้องดูแลซึ่งกันและกัน
ก็มีกันสองคนเนาะก็ดูแลประคับประคองกันไป ใช่ใช่
เห็นว่าเหนื่อยมาก ถึงขั้นแบบ ร้องไห้เลยเหรอ ใช่ คือมันมีมันมีช่วงหนึ่งแบบ
เราทำกันอยู่สองคนนะคะ เออลูกน้องไม่มีอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ทำเองทุกอย่างเลยเหรอ ต้มไก่ ทุกอย่าง
ทำน้ำจิ้ม ข้าว ล้างจาน ใช่ ใช่ ใช่ทุกอย่าง ทุกอย่างครับ
อย่างครับ ไปจ่ายตลาดไปโน่นไปทุกอย่าง
ก็รู้สึกท้อมากเหมือนกันครับ จะถามว่าอะไรเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้คนรู้จักร้านข้าวมันไก่เบตง
น่าจะเป็นโซเชียลส่วนหนึ่งเหมือนกันครับไปโพสต์ไปอะไรของเขาพอตอนเช้ามาเนี่ย
คือลูกค้ามายืนรอหน้าร้านเต็ม จนจนจากที่ว่า ครับ อ๋อตกใจเลยเหรอ
ทำไม่ทันเลย ก็เหมือนเป็นปากต่อปากบอกต่อกันไป
มันก็เป็นการตลาดแบบยุคนี้เนาะจากโซเชียลแล้วก็บอกต่อกันไป
เราใช้เวลานานแค่ไหนที่เรา ด้วยคำสัญญาที่ที่ที่ให้กันไว้คือหนึ่งปีผมผม
ผมก็จะให้คืนพี่เขา ครับผม ครับผม ค่ะ ก็คืนเขาไปในเวลาหนึ่งปีพอดี
ครับผม ทั้งคู่ก็เป็นกำลังใจกันมาตลอดเนาะ
ระยะเวลาผ่านอะไรกันมาเยอะแยะแล้ว เฮียกรมีอะไรอยากจะบอกกับเจยุในวันนี้ไหม พูดไม่ออก
พูดไม่ออก แค่มองตาก็รู้ใจ ไม่ต้องบอกเนาะ
ก็ขอบคุณนะที่อยู่ด้วยกันแล้วก็ดูแลด้วยกันมา ตลอด
ต่อจากนี้ก็จะดูแล ต่อไปค่ะ ก็จะประคับประคองกันไป
จับมือกันไปฝ่าฟันทุกอย่างเนาะอะไรที่มันผ่านมาได้จนถึงทุกวันนี้มัน
มันเป็นสิ่งพิสูจน์แล้วแหละว่า มันทำให้เรายืนหยัดแล้วก็อดทนต่อสู้ไปด้วยกัน
วันนี้เชื่อว่าหลายคนที่ดูน่าจะได้แรงบันดาลใจในการต่อสู้ชีวิตกันไป
สำหรับใครที่ท้อแท้อยู่นะวันนี้ขอบคุณพี่ยุกับเฮียกรมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าน้องน้องครับอ่าหลงสั่งน้อง
นี่คือไก่เบตงนะคะ สังเกตยังไงว่าไก่เบตงมันต่างจากไก่ที่อื่น?
อนเลยเนี่ยมันจะใหญ่กว่าไก่ทั่วไป
ไม่ค่อยเห็นหงอนเคยเห็นแต่งอน